ก็หลายคนบอกว่าจบเกมแล้วสถานการณ์ค่อนข้างจะน่าห่วงในเกม
สุดท้ายของรอบแรกเพราะว่ามีโอกาสเสี่ยงจะตก
รอบแรกส่วนจากที่เกมที่ผ่านมานั้นแพ้
ครับ ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้นะครับ
อย่างที่ผมบอกว่าหลายชาติเขาพัฒนากันแล้วนะครับโดยเฉพาะชาติในโซนอาหรับนะครับ
แต่ว่าเราก็เล่นค่อนข้างจะต่ำกว่ามาตรฐานด้วยนะครับเกมเมื่อวาน
ต้องให้กำลังใจกันต่อนะครับนี่เป็นจังหวะประตูของทาง เลบานอนนะครับ
เลบานอนในเสมอคีกิสถานมา สองสอง ไทยชนะจอแดนมา ห้าหนึ่ง
นำก่อนถึง สามศูนย์ นะครับเลบานอนประตูแรกนะครับจากทางโมเมดโคเบเซียน
ที่สามแล้วก็ลูกนี้ครับ อาเมดเอลดิเน่นาทีที่ห้าเสียเร็วครับ
และอีกหนึ่งลูก อาลีทีนิชครับนาที ยี่สิบสอง
กฤษฎาวงแก้วพยายามจะไปควักบอลจากประตูแล้วนะครับ แต่ว่าดึงไม่พ้น
สถานการณ์บีบเลยครับไทยโดน สามศูนย์
นาที ยี่สิบห้า นะครับฮัสซันเซอุนนะครับ

อภิวัตรเล็งแล้วจ่ายเข้าใน ไปฉลับผู้เล่นของเลบานอนนะครับ
เปลี่ยนทางเข้าประตูนาทียี่สิบเจ็ดไทยตามมาห่างครับ

ยังใช้แบบต่อเนื่องนะครับถ้าต้องการประตูเวลาก็เหลือพอสมควรครับ
ได้อีกหนึ่งประตูลูกนี้ครับจากสุวุฒิเถื่อนกลางนาทียี่สิบเก้า
ก็พยายามแบบเต็มที่ครับ หวังว่าจะไล่มาให้เร็วที่สุดนะครับทีมชาติไทย
สองลูกนี่ดูมีความหวังเลยนะครับสำหรับฟุตซอลนี่ไม่ห่างครับ
แล้วมีจังหวะความผิดพลาดในการจ่ายบอลซึ่งเป็นปัญหานะครับ
ตั้งแต่เกมแรกอยู่เหมือนกันนะครับทีมไทยกับความแม่นยำในการจ่ายบอลชัวร์ในระยะสั้นนะครับ
โดนตัดลูกนี้แล้วเป็นอามัดเอลดิเน่ยิงสวนพาวเพย์อีกแล้วนะครับ
คนเดียวสองประตูปิดท้ายให้เลบานอนชนะ ห้าสอง ครับ
ทำให้ไทยตกอยู่ในสถานการณ์หลังพิงฝาเพราะว่าตารางคะแนนในกลุ่มดีครับออกมาแบบนี้ครับ
เลบานอนเป็นที่หนึ่งนะครับมีสี่แต้ม
ขณะที่คีกิสถานนั้นก็มีสี่คะแนนเท่ากันนะครับหลังจากชนะจอแดนสามต่อ
แต่ว่าลูกได้เสียเนี่ยเป็นรองนะครับเป็นรองทางเลบานอนนะครับ
ก็รั้งอันดับสองไปส่วนไทยมีสามแต้มดังนั้นเกมสุดท้าย
ไทยต้องชนะคีกิสถานเท่านั้นนะครับวันพรุ่งนี้เวลาหกโมงเย็นเพื่อลุ้นในการเข้ารอบ
ส่วนจอแดนเนี่ยแพ้รวดสองนัดก็ตกรอบไปแล้วหนึ่งทีมนะครับ
คุณอริสักเบนจสิริวัลประธานพัฒนาฟุตซอลของไทยก็เตรียมจะทักท้วงด้วยครับ
ซึ่งไม่ควรใช้กรรมการจากอารับในโซนเดียวกับเลบานอน
แล้วก็เห็นได้ชัดนะครับว่าเกมเมื่อวานไทยเนี่ยมีจังหวะที่ได้ฟาวหลายครั้งแต่ว่าไม่ได้
สุดท้ายครับที่เจอกับคีกิสถานต้องชนะให้ได้สถานเดียวก็ย้ำกันอีกครั้งนะครับ
หากต้องการจะเป็นที่สองของกลุ่มซึ่งการเป็นที่สองของกลุ่มนั้นจะมีบิ๊กแมชนะครับ
ในรอบแปดทีมนั่นก็คือการเจอกับอิหร่านซึ่งคาดว่าจะเป็นแชมป์กลุ่มสี่ครับ เห็นเห็นสองคนอยู่แล้วเป็นชาติอาหรับก็จริงๆแล้วก็อาจจะต้องค
กับทาง เอ เอฟ ซี นิดหนึ่งนะว่าการตัดสินในลักษณะที่เวลาเราเจอชาติอาหรับไม่ไม่ควรมาทั้งสองคนนะฮะควรจะเป็นอาหรับคนหนึ่งแล้วอีกคนหนึ่งก็ควรจะเป็นอีกโซนอื่นนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็คงจะต้องเอ่อเรียกร้องพอสมควรเพราะว่าจังหวะปะทะหลายลูกมากๆนะซึ่งเป็นเกมนี้จริงๆแล้วเข้าทางเขาเพราะว่าเรื่องเรื่องการใช้สรีระ
เรื่องการชนแล้วเราไม่ได้ลูกฟาวเลย
ก็ไม่หนักใจครับไม่ต้องต้องไม่หนักใจเพราะว่าเกมนี้ไม่มีทางเลือกทางอื่นเลย
ต้องสามแต้มอย่างเดียวนะฮะเพื่อจะเข้ารอบ
แมตช์ต่อไปผมคิดว่าเราน่าจะจะเรียกขวัญกำลังใจกลับมาให้ได้
เพราะว่ามันมีสถานเดียวครับทางเดียวสถานการณ์ทางเดียวคือต้องคว้าชัยชนะสามแต้ม
ส่วนจะเป็นที่หนึ่งเป็นที่สองจะเจอใครเราไม่สนครับ
แต่เราขอชนะไว้ก่อนเพื่อการเข้ารอบต่อไปครับ
จากนี้ครับก็ยังมีรายงานนะครับว่าเกิดแผ่นดินไหวที่ไต้หวันด้วย
และกลุ่มผู้สื่อข่าวของไทยที่เดินทางไปติดตาม
ทำข่าวนักฟุตซอลทีมชาติไต้หวันก็สามารถรับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนนะครับ
ก็อย่าลืมนะครับพรุ่งนี้ให้กำลังใจทีมฟุตซอลไทยกันหน่อยนะครับ